อยู่กันที่ภาคใต้นะคะคุณผู้ชมจากตรัง

พัทธลุงเนี่ยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แม่ไปมีสามีใหม่ลูกก็คิดว่าแม่จะไม่รัก

คือใช้มีดปลายแหลมแทงแม่
แม่นี่อาการสาหัสเลยนะคะคุณผู้ชม

นายพัทรพงศ์วิจิตโสภา

ตามตัวของนายพัทรพงศ์เนี่ย
โอ้โหยังมีคราบเลือดอยู่เลย

เอามีดปลายแหลมแทง

ผู้เป็นแม่จนแม่เนี่ยเจ็บสาหัสเลยนะและที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือญาติญาติ
ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าบอนนะคะเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่ตำบล
หนองทงอำเภอป่าบอนแล้วตอนที่จับกลุ่มตัวลูกชายได้เนี่ย
คนนี้ค่ะที่นั่งอยู่เนี่ยนะนายภัทรพงศ์นี่ยังพูดจ้าไม่รู้เรื่องเลย
พูดจาวกไปวนมาแล้วก็ไปสอบสวนเพื่อนบ้าน
ทราบข้อมูลว่านายพัทรพงศ์เนี่ยอยู่ที่บ้านคนเดียว
พอพ่อกับแม่เลิกกันคือเลิกกันมาหลายปีแล้วเนี่ยนะคะ
แม่ก็ไปมีสามีใหม่ทีนี้แม่ไม่ได้อยู่บ้านกับลูกตลอด
แต่ก็จะไปมาค่ะระหว่างบ้านลูกชายกับบ้านสามีใหม่
นายพัทรพงศ์เองก็มีอาการซึมเศร้า
ไม่สูงสิงกับใครชอบเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวอยู่ในบ้าน
แล้ววันที่เกิดเหตุคุณผู้ชมแม่เนี่ยกลับมาที่บ้านลูกนะ
จะเตรียมกับข้าวกับปลาจะหุงหาอาหารเก็บกวาดบ้านให้
แล้วก็ทะเลาะกันคือนายพัทรพงศ์น้อยใจแม่
ว่าแม่ไม่รักไปมีสามีใหม่แม่ทิ้งผมแล้วประกอบกับเขามีอาการป่วยไง
คือซึมเศร้า ไม่ได้รับการรักษาไม่ได้กินยาแบบตามที่หมอสั่งตลอด
ก็เลยทำให้ลูกชายก่อเหตุใช้มีดแทงแม่
จนแม่อาการคือตอนนั้นเป็นตายเท่ากันเลยนะคะ
ซึ่งพอตำรวจคุมตัวนายพัทรพงศ์ลูกชายได้แล้ว
จะส่งตัวไปพิสูจน์อาการทางจิตเวชถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้ว
พบว่าตอนที่ก่อเหตุมีอาการทางจิตเวชจริงๆเจ้าหน้าที่ก็ต้องยุติการดำเนินคดี
แล้วก็ต้องส่งตัวไปรักษาเพราะว่าถือเป็นผู้ป่วย
แต่ถ้าเกิดว่าไปตรวจแล้วตอนก่อเหตุไม่มีอาการทางจิต
อันนี้ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะได้รับโทษหนักก็คือพยายามฆ่าผู้อื่น
ทีนี้ล่าสุดคุณผู้ชมก็ได้รับแจ้งมานะคะ
ว่านางพรศรีแม่ของนายพัทรพงศ์เนี่ยล่าสุดคือ
ยื้อไว้ไม่ไหวจริงนะคะเสียชีวิตแล้ว
นี่ก็เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะคะ